มันเอาน้ำลายแตะปากมันก็ถูถูตรงนี้
แล้วก็ล้วงหำมันด้วย
แป๊บนึง อืม

ใช่ เปลี่ยนสีเลยอะ อืม อืม อืม อืม อืม อืม ปั่นปะเนี่ย อืม อืม โอ้โห
ฝันนะเนี่ย